กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนะครับตรงจุดเกิดเหตุเป็นโค้งหักศอก
รถกระบะจอดจึ๊กนะฮะให้รถที่สวนทางมาผ่านไปแล้วสองคัน
หนึ่งสองแล้วคราวนี้มาแล้วคู่กรณี จังหวะนั้นเนี่ยครับ ค่ะ
รถบรรทุกสี่ล้อเล็กขับสวนมาหัวมุมพอดีเป๊ะ
รถกระบะเบรกให้ก่อนจากนั้นรถบรรทุกก็เบรกด้วย
แล้วรถกระจกลงมาด่าประมาณว่าเฮ้ยขับรถภาษาอะไร
แต่อันนี้สุภาพแล้วที่ที่ผมแปลออกมานะ
จากนั้นคนขับรถบรรทุกนะฮะก็ลงจากรถแล้วก็เอาท่อนเหล็กมาทุบ

หัวลูกหัวแน่เนี่ย
แล้วเราก็ได้รับทั้งละฮัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เจ็ดกันยายนนู่นน่ะนะ
นะแถวรามอินทา๑๐๒
ในคลิปจะได้ยินแต่เสียงฝ่ายคนขับรถบรรทุกด่าครับ
ส่วนผู้หญิงที่บอกว่าลูกหนูหัวกระแทกก็คือเมียของคนขับรถบรรทุกฮะ
จากเหตุการณ์นี้คนขับรถกระบะผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เขาก็ชะลอรถให้รถสวนเลนผ่านไปสองสามคันใช่ไหม
แล้วเขาจะไปบ้างแต่ก็เห็นรถบรรทุกมา

เขาเนี่ยบอกเขามีพี่นั่งมาด้วยนะ
ก็พยายามขอโทษแต่คู่กรณีไม่ฟัง
แต่ด่าแล้วบอกว่าลูกเขาหัวกระแทก
ทั้งที่คนเบรกรถเนี่ยคือเขา
แล้วยังเอาท่อนเหล็กมาทุบกระจกข้างแตก
หน้าหลังเสียหายสองบาน
และชดใช้ค่าซ่อมรถให้แต่ตลอดเวลาที่รอรถเข้าซ่อม
รายได้สิครับเพราะรถต้องใช้ทำมาหากิน
พอติดต่อประกันของคู่กรณีไปก็นิ่ง
ก็เงียบคนขับรถกระบะบอกว่าไม่ต้องการอะไร
ขอให้รับผิดชอบชดเชยรายได้ของเขาที่หายไปก็แล้วกันแค่นี้ก็พอครับ